ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะมีหลายเรื่องออกมาจากมติของที่ประชุมนะคะ
เรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดสามจังหวัดนะคะ
แต่เป็นลักษณะเหมือนกับการโยกสลับนะคะก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตโยกไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี
ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีโยกไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิและผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
ประเด็นที่จับตามองก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเนี่ยแหละค่ะ
คือในจังหวัดภูเก็ตตอนนี้ผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวนเยอะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คนแล้วนะคะ
แล้วก็พอมาเทียบกับจำนวนประชากรในจังหวัดภูเก็ตถือว่าสัดส่วนผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดภูเก็ตถือว่าโอ้โหเป็นอันดับต้นเลย
คาดว่าการโยกสลับในครั้งนี้ก็เป็นการโยกอันเนื่องมาจากพิษโควิด สิบเก้า นั่นเอง
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะมีมติออกมาแบบนี้นะคะ
นายพักขพงศ์ทวิพัฒน์พ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี
คือตอนนี้จังหวัดเพชรบุรีไม่มีผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้มีรักษาหายแล้วตอนนี้เป็นพื้นที่สีเขียวแล้ว
นายนรงวุ่นชิวพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเดิมก็คือนายกอบชัยบุญอรณะ ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิโยกสลับกันแบบนี้ค่ะคนก็วิจารณ์กันเยอะว่าอาจจะเป็นการลงโทษหรือเปล่า
มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถ้าเทียบสัดส่วนในจำนวนประชากรที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยถือว่ามีผู้ป่วยเยอะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ
คือตอนนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ รายนะคะ
พอมีมติจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีออกมาแบบนี้นายพักขพงศ์ก็ให้สัมภาษณ์ว่า
ก็แล้วแต่ผู้บังคับบัญชาถือว่าทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว
อย่าไปยึดติดกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะเราทำงานเป็นทีม
นะคะก็หลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วที่จังหวัดเพชรบุรีเขาคนในพื้นที่เขาพอใจไหมล่ะ
เพราะตอนนี้พื้นที่เขาไม่มีผู้ป่วยโควิด๑๙
ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะเพื่อดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
เพราะว่าจำนวนผู้ป่วยยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ว่าภูเก็ตเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าสองเดือนนะคุณผู้ชม
จำนวนผู้ป่วยถึงจะลดลงนะคะ
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินวิทยาเขตภูเก็ตบอกว่า
ปัญหาโควิด สิบเก้า ที่ภูเก็ตถือว่าหนักกว่าที่อื่น พูดตรงๆเลยว่าหนัก
แล้วก็ตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ของจังหวัดภูเก็ต
ทำงานหนักกันมาสองเดือนแล้วเริ่มล้าแล้ว
ซึ่งก็ต้องมองไปข้างหน้าภาระยังอีกยาวไกลจริง
ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินก็เลยหารือกัน
ตัดสินใจส่งคณะแพทย์พยาบาลของทางมหาวิทยาลัยนะคะ
ไปช่วยไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้
ก็จะต้องเป็นกำลังใจให้กับชาวภูเก็ตทุกคนด้วยนะคะ ค่ะ ครับ